ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยว

ร่วมมือกันกับกระทรวงวัฒนธรรมของจีน
ยกการแสดงชั้นนำของจีนมาร่วมแสดงเทศกาลตรุษจีนของเมืองไทย
คาดว่าจะรับความสนใจเป็นอย่างมาก
ติดตามจากบรรยายงานของคุณขวัญโมชาครับ
ลีลาสะบัดดาบแกว่งกระบองในชื่อชุดการแสดงกังฟูร้อยสำนัก
เป็นหนึ่งในการแสดงขึ้นชื่อของสาธารณรัฐประชาชนจีน

ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมสาธารณรัฐประชาชนจีน

จะร่วมแสดงแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม
ในพื้นที่จัดงานตรุษจีนทั่วประเทศ
ขณะที่ลีลาการยนหมวกสลับหมวก
ก็พร้อมเพลียงและเรียกเสียงปรบมือ
จากผู้ชมได้เป็นระยะระยะ

ต่างตรึงตาตึงใจผู้ชมไว้เป็นอย่างดี
ประชาชนและนักท่องเที่ยวสามารถที่จะชม

จากสาธารณรัฐประชาชนจีน
ได้ในวันที่ แปดถึงเก้า กุมภาพันธ์นี้
ใน สิบสาม พื้นที่จัดงานทั่วไทย

ระบำดนตรีจากนครปักกิ่ง
นครสวรรค์ กังฟูนครเทียนจิน

เขตปกครองตนเองหนินเชียะ

ส่วนวันที่ สิบสามถึงสิบห้า กุมภาพันธ์นี้

ระบำดนตรีจากนครปักกิ่ง และกังฟูจากนครเทียนจิน และถือเป็นการตอกย้ำความสัมพันธ์อันดีของทั้ง
ก็ทำให้เกิดเขาเรียกว่าความหลากหลาย

การเฉลิมฉลองตรุษจีนปีนี้

อย่างเช่นเคยเลย 中国的除夕。

ช่วงเทศกาลตรุษจีนระหว่างวันที่ หก ถึง

เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยเพิ่มขึ้น

มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเพิ่มขึ้นกว่าร้อยละยี่สิบห้า

และคาดว่าการจัดงานตรุษจีนปีนี้
จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างช

มีเม็ดเงินสะพัดมากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน